และล่าสุดวันนี้ก็มีคนในวงการบันเทิง
ออกมาประกาศว่าติดเชื้ออีกหนึ่งคน
ก็คือคุณแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเอง
ซึ่งได้ออกมาประกาศผ่านทางไอจีส่วนตัวของเธอ

เก้า นะคะแล้วก็กำลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
ในช่วงบ่ายถ้าใครดูไอจีของแพนเค้กเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นว่าเธอโพสต์แบบนี้นะคะ
เธอเขียนชี้แจงเอาไว้เพราะว่ามีสมาชิกในครอบครัว

แพนเค้กก็เลยไปตรวจหาเชื้อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
และผลออกเมื่อเย็นวานนี้พบว่าเป็นบวก

ตอนนี้เข้ารับการรักษาตามขั้นตอน
และอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ
นอกจากนี้เธอก็ยังแจกแจงไทม์ไลน์
ย้อนหลังตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะว่า
รายละเอียดก็อย่างที่เห็นคร่าวๆนะคะ

ก่อนที่จะไปตรวจแล้วก็พบว่าติดโควิดนะคะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ย้ำว่าทุกที่ที่เธอไปเธอใส่แมสตลอดค่ะ
ที่เป็นโปรเจคพิเศษของหม่อมน้อย

ก็ยังมีคุณแต้วณฐพรที่ไปร่วมคลาสนี้ด้วยนะคะ
รวมไปถึงสารวัตรหมีแฟนหนุ่มของเธอ
ที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถาม
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแพนเค้กนะคะ

ส่วนตัวของแพนเค้กนั้นไม่มีอาการอะไรเลย
ตั้งแต่ก่อนไปตรวจจนกระทั่งพบเชื้อนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะ

ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐสั้น
ว่าหม่อมน้อยนั้นทราบเรื่องแพนเค้กติดโควิดแล้ว
แล้วก็ดำเนินการตามมาตรการทุกอย่างนะคะ
ส่วนคุณแต้วนัทพรทันทีที่ทราบข่าวนี้
เธอก็ไปสวอปตรวจหาเชื้อทันที
แล้วก็บอกว่าได้ไปร่วมคลาสเดียวกับแพนเค้กจริง
แต่ว่าใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาค่ะ
นี่ค่ะ และล่าสุดถ้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ของคุณวาสนานานุ่วมค่ะ
คุณวาสนาก็เป็นผู้สื่อข่าวสายทหาร
เธอก็โพสต์ค่ะบอกว่าทัพเรือสะเทือนแพนเค้กติดโควิด
ไทม์ไลน์ไปพบผบทรมาไปโปรโมทกาชาดคอนเสิร์ตนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลด้วยว่าแพนเค้กในฐานะโฆษกพิเศษทหารเรือ
ได้พบพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานท่านผู้บัญชาการทหารเรือ
และนายกสมาคมภริยาทหารเรือ
โดยท่านผบทรก็ไปสวอปเบื้องต้นไม่พบเชื้อค่ะ
ขณะที่ทหารเรือที่สัมผัสใกล้ชิด
ก็ไปตรวจโควิดแล้วก็กักตัวค่ะ